ตลอดตลาด

เข้าตลาดกันดีกว่าไปเช็คราคาสินค้ากันค่ะ
วันนี้ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะ
หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะ

วันนี้ผักกัดขาวอยู่ที่ หก บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยลดลงมาจากเมื่อวานนะคะ

แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ